กลับมาติดตามความสัมพันธ์ของแก๊งนางฟ้ากันบ้างนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นข่าวเรื่องของการแตกแก๊งกัน
ระหว่างเจนี่เทียนโพสุวรรณแล้วก็สาววุ้นเส้นวิริธิภาออกมานะคะ
แล้วมันยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่าแก๊งนี้แตกแล้วจริง
เพราะเมื่อวันคล้ายวันเกิดของสาวนานาที่ผ่านมา
กลุ่มเพื่อนซีทั้งในและนอกวงการเนี่ยเขาต่างพร้อมใจกัน
ปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้ถึงสองวันด้วยกัน
คือวันเกิดเนี่ยปกติเขาก็มีวันเดียวถูกไหม
แต่อันนี้จัดปาร์ตี้ถึงสองวัน
คืออย่างคุณเจนนี่เขาจัดเต้นให้คุณอาณาจำได้ใช่ไหม

ก็เลยยิ่งตกเป็นข้อสงสัยว่าความเป็นเพื่อนของเจนี่และวุ้นเส้นเนี่ย
มันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ซึ่งล่าสุดสาวเจนี่ก็ได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้ด้วยตัวเอง

ใจความที่ว่านี่คืออะไรไปฟังพร้อมกันค่ะ
ใจจัดให้ใจจัดให้จากด้วยใจจริงๆในเรื่องของเพื่อน
นี่ยังไม่อยากจะแบบว่าพูดอะไรมากเลย
ยุ่งจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ธุรกิจฟิตเนสเนี่ยกำลังเดินหน้าไปได้สวยงามเลยนะคะ
ขอเดินหน้าทำงานที่รักอย่างเต็มที่ก่อน
แล้วก็ไม่คาดหวังว่ารักครั้งใหม่จะมาเมื่อไหร่

อันนี้ก็เป็นการเปิดตัวธุรกิจฟิตเนสอีกหนึ่งสาขาของเธอนะคะ

สาวเจนี่งานฮอตจริงแต่ที่หลายคนสงสัยเรื่องของหัวใจเนี่ยเป็นเพราะว่าพักหลัง
มักจะโพสต์รูปรูปหน้าสดแต่ว่าสดใสเพราะว่าแคปชั่นเนี่ยสดใสมาก
แล้วเธอก็สวยมากจริงด้วยนะแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับเรื่องหัวใจของเจนนี่